ส่วนสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยมีการประกาศรายชื่อครับ
นักกีฬาฟุตซอลทีมชาติในชุดสู้ศึกปรีเวิลด์ครับสิบแปดคน
ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กรกฎาคมออกมา
มีชื่อของสุฮุตเถื่อนกลางดาวยิงตัวเก่งจากนางโกย่าโอเชียนกลับมาร่วมทีม
จะเดินทางกลับจากญี่ปุ่นนะครับยี่สิบสองกรกฎาคม
เข้าได้เลยไม่ต้องกักตัวเพื่อมารวมตัวกับนักเตะหน้าใหม่นะครับ
ที่หลุดไปจากชุดก่อนนี้ทั้งอรุเสียนบัตรสุธิพรกัดเจริญ
แล้วก็พีรพัฒน์แก้ววิไลด้วย รายชื่อนะครับของนักเตะ
แข่งขันที่ศูนย์การค้าโชว์ดีซีพระรามเก้าเพื่อเตรียมความพร้อมก่อน
ศึกฟุตซอลโลกที่ประเทศลิโทเนียต่อไปครับ
วันนี้ก็จะมีการฝึกซ้อมเป็นทางการวันแรกของทัพฟุตซอลไทยด้วยนะครับ
ต้องให้กำลังใจกันต่อนะครับทั้งสองท่านครับ